ดิฉันพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องบนถนนอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
เรื่องนี้พลเมืองดีตั้งกล้องเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
รายเดอร์ถูกทำร้ายร่างกายค่ะคุณผู้ชมไปดูภาพจากคลิปนี้กันค่ะ
ไปดิไปดิ
นี่เป็นคลิปที่มีการโพสต์เอาไว้นะคะโชเฟอร์รถกระบะกับไรเดอร์เนี่ยโต้เถียงกันอยู่กลางถนนคุณผู้ชมก็เราจะเห็นมีคนเข้าไปพยายามจะห้ามตอนท้ายๆเนี่ยเหมือนจะจบนะคะแต่ว่าไม่จบค่ะ อืม
ผู้ชายคนที่ขับกระบะเนี่ยไล่ทำร้ายรายเดอร์ค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้
ก็เอาเรื่องนี้มาโพสต์เตือนภัยค่ะนายจิราพัฒน์กิติขจรวงเป็นไรเดอร์ที่ถูกทำร้าย
สรุปว่าเขาเนี่ยบาดเจ็บที่ท่อนแขนนะคะ วันนี้ไปแจ้งความที่สนภาษีเจริญเอาผิดคู่กรณีฐานทำร้ายร่างกายครับ
แล้วเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกเมื่อวานไปส่งอาหารที่ซอยเพชรเกษมสี่สิบ
แล้วขับรถมาตามถนนจะกลับรถนะคะ
จังหวะนั้นเนี่ยรถกระบะขับอยู่แต่สังเกตว่าคล่อมเลน
เขาก็บีบแตร่เตือนให้เปิดไฟเลี้ยว

รถคันอื่นอีกคันนึงเนี่ยก็บีบแตร

หลังจากนั้นปรากฏว่าเขาถูกปาดหน้าแล้วก็ด่าทอ
แล้วหลังจากนั้นมันก็เป็นไปอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
รายเดอร์บอกว่าเขาพยายามจะวิ่งหนีไปที่สรรเจ้า

แล้วก็ยังหยิบเอากระเป๋าอาหารทุ่มลงพื้นด้วยค่ะ
อาหารของลูกค้าก็ได้รับความเสียหายด้วยค่ะ
ฟาดมาที่หัวครับแล้วผมเอามือรับไม่ครับไม้เขาอยู่ข้างทางครับเขาไปหยิบไม้ที่เป็นไม้ฟาดของคนฟาดถนนนะครับ หยิบขึ้นมาแล้วก็ ถีบด้ามออกแล้วก็ถีบตัวไม้ฟาดออกก็หยิบมาตีผมครับต้องฝากไว้เข้าใจด้วยนะว่าพอ เราเขาเราอย่างผมเนี่ยเป็นอาชีพอิสระเสียสูญเสียรายได้มา หน้าที่ที่ผมแบกรับอยู่มันก็มี แล้วถ้าเกิดคุณยิ่งมาทำกันแบบนี้ ที่จริงแล้วถ้าเกิดเฉี่ยวชนกันขึ้นมาจริงๆคุณเรียกรถเรียกประกันมาคุยกันดีกว่า

ถ้าเป็นแบบนี้ก็เป็นเรื่องหัวร้อนอย่างแท้จริงเลยนะคะ
แค่บีบแตร่เตือนแล้วไม่ได้บีบคันเดียวด้วยคันอื่นก็บีบให้เปิดไฟเลี้ยว
เขาต้องรักษาตัวเจ็ดวันขาดรายได้ด้วยนะคะ
แต่เดี๋ยวตำรวจบอกว่าจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อตามตัวนะคะ
แล้วก็มาฟังความกันทั้งสองฝ่ายค่ะ